ที่จังหวัดพยาวไปพบกับต้นกล้วยแปลก
ออกเครือมากลางลำต้นงานนี้ต้องจุดจุดจุดเลย

ที่บ้านคุณเสาแก้วศรีจันแดง
บ้านเลขที่หนึ่งสามสามทับสามหมู่สามตะบนท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ไปเจอกับกล้วยน้ำว้าแปลกออกลูกแทงช่อออกเครือกลางลำต้น
ตามภาพที่เห็นนั่นเลยมันผิดแปลกมันไม่เหมือนต้นอื่นเขา
คุณเสาแก้วเล่าว่าต้นกล้วยเนี่ยนะปลูกเอาไว้หลังบ้านมาตั้งแต่ปีสองห้า
ปกติก็ออกเครือเหมือนกล้วยทั่วไป
แล้วเอาจริงเธอก็ตัดขายเป็นปกติในทุกรอบ
แต่คืนก่อนฝันนะฮะ
ในฝันเห็นลูกสาวแต่งชุดสีฟ้าคาดสบาย
พอตื่นขึ้นมาเปิดประตูหน้าต่างไอ้ยา
เห็นต้นกล้วยออกเครือกลางลำต้น
กล้วยนะมีผลเล็กมากกว่าห้าสิบหวี

เขาว่ากันว่านะปกติกล้วยน้ำว้าเนี่ยมันจะมีผลไม่เกินสักสิบหวี
ไม่รู้เหมือนกันใครมีความรู้เรื่องกล้วยบอกเราหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
ทีนี้ตัวเจ้าของเนี่ยนะฮะเขาเชื่อว่าเจ้าแม่ตานี มาให้โชค อุ๊ย

แล้วไปส่องหาอายะ

เรื่องความเชื่อนะดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยครับ
ใช่ไม่รู้ว่าจะใช่หรือไม่ก็ไม่รู้